อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นเหตุร้ายรายวันทางภาคใต้นะคะ

ก่อเหตุจ่อยิงศีรษะนายตำรวจที่ยะลาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับแฟลต์ตำรวจนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งตรวจหัวกระสุนอยู่ว่า
เคยใช้ในพื้นที่ไหนมาแล้วบ้าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสะพานเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี
สะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีที่บ้านท่าสาบตำบลท่าสาบ
อำเภอเมืองยะลาเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งของวันนี้ค่ะ
หลังพันธ์ตำรวจตรีธิติวัฒน์ฟั่นสิริกุล
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจเมืองยะลา ทหารประจำฐานปฏิบัติการเรือนจำยะลาว่า
มีเหตุคนร้ายยังไม่ทราบกลุ่มและจำนวนใช้ปืนยิงสิบตำรวจ
ตรีประพาทแทร่ตั้งอายุ สามสิบ ปีเสียชีวิต
ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกจากบ้านภรรยา
ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
เพื่อที่จะกลับบ้านพักที่แฟลต์ตำรวจ
พอมาถึงที่เกิดเหตุคาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ขี่รถจักรยานประกบหลังแล้วก็ใช้ปืนจ่อยิงจนเสียชีวิตขาที่
ส่วนสาเหตุตำรวจก็ตั้งเอาไว้สองประเด็นด้วยกันนะคะ
ประเด็นแรกคือการก่อเหตุเพื่อสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่
ประเด็นที่สองก็คือประเด็นความขัดแย้งส่วนตัว
ตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบหัวกระสุนอยู่ว่าเคยใช้ก่อเหตุในพื้นที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า